บ้างดีกว่านะคะสำหรับน้องพลอยชนลวิทย์นะ
หนุ่มคนสนิทเป็นน้องรักของพี่มดดำว่างั้นเถอะนะคุณผู้ชม
เพราะว่าพี่มดดำเนี่ยชวนไปออกรายการคชาพาพาไปมูอยู่บ่อยคุณผู้ชม
ล่าสุดนี่ละครหมอลำของน้องโกยเรตติ้งกันสนุกสนานเลยล่ะค่ะ
แล้วต้องบอกว่าจริงเนี่ยนะหนุ่มพลอยเนี่ยเขาเป็นคนเชียงใหม่
แต่ในเรื่องเนี่ยต้องว่าวภาษาอีสานพี่แจ๊คเป็นบอดี้การ์ดที่ต้องปลอมตัวเป็นนักร้องลูกทุ่ง
ก็เลยต้องแต่งตัวเป็นแนวแบบชุดใหม่ไทยใจตะวันอะไรแบบนี้

เรื่องนี้หนุ่มพลอยเขาบอกว่าทุ่มเทมากนะ
ถึงขั้นที่ว่าขออ้อนผ่านบันเทิงไทยรัฐว่าหลังจบรายการข่าวใส่ไข่ให้ดูละครผมบ้างนะพี่นะ

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูลีลาการอ้อนร้องเป็นภาษาอีสานของหนุ่มพ้อยกันหน่อยค่ะ

ก็คือชุดรุ่งฟ้าธรรมดาปกติแล้วก็ชุดไหมไทยแล้วก็จะมีชุดที่เป็นหมอลำเลย
เป็นกรรมเมียงเที่ยวหลังมาทางเอิกใส่อยู่บ่เศร้าพี่มดดำครับละครเรื่องนี้พลอยตั้งใจมากครับก็ฝากละครเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ถ้ายังไงอย่าลืมดูพอยต์นะครับหนึ่งทุ่มเลิกข่าวใส่ไข่มาดูพอยต์เลยครับ
ถึงขั้นอ้อนขนาดนี้เลยนะคุณผู้ชมนะ
เรียกว่าปังจนพ้อยเนี่ยขนลุกสู้กันเลยทีเดียว
เนี่ยมันไปถือเลขออมสิน แม่นครับกับแม่นคือกันงวดหน้าก็ว่าสิไป
สำเนียงเราได้นะอีศานะ

กี่รอบได้บ่กี่รอบก็ได้